ประเทศไทยกันบ้างครับเพื่อส่งเสริมการใช้ยางพาราให้เพิ่มสูงขึ้นในประเทศ
เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของราคายางพาราตกต่ำนะครับ
ล่าสุดครับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็มีการเร่งเชิญชวนนักลงทุนจากต่างประเทศมาลงทุนในเมืองไทย
ในนิคมอุตสาหกรรมเรื่องของยางพาราซึ่งคาดว่าจะเปิดได้ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณนัทนิชาดอนสุวรรณครับ
พื้นที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ไร่ในเฟส สองทับสอง และ สาม ของนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้
กำลังถูกปรับพื้นที่ให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมยางพารา
นิคมอุตสาหกรรมยางพาราเฟสแรกจะเริ่มก่อสร้างได้ในเดือนกันยายนนี้
เพราะเป็นพื้นที่ที่มีนักลงทุนสนใจจำนวนมาก
พื้นที่ส่วนนี้ต้องพร้อมให้ผู้ประกอบการเข้าใช้ได้ในต้นปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่พื้นที่ส่วนอื่นจะเริ่มการก่อสร้างควบคู่กัน
ในเฟสแรกเนี่ยคาดว่าจะรองรับผู้ประกอบการได้ไม่น้อยกว่าสัก สามสิบ ราย
นะครับสามสิบรายแล้วก็จะเน้นโฟกัสก็คือเป็นพวกอุตสาหกรรมยางปลายน้ำนะครับ
ซึ่งตอนนี้มีผู้ติดต่อ เรื่องของการจับจองพื้นที่เข้ามาพอสมควร

นอกจากการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมยางพาราให้พร้อมรองรับนักลงทุนแล้ว
การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ ยังออกมาตรการส่งเสริมด้านการขายที่ดิน
และเช่าพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมยางพาราเช่นการให้ส่วนลด
ประกอบกับพื้นที่นี้มีความพร้อมด้านวัตถุดิบ
แหล่งปลูกยางพาราขนาดใหญ่อันดับสองของประเทศ
ตั้งอยู่ไม่ไกลจากสนามบินนานาชาติจังหวัดสงขลาท่าเรือสงขลา
และใช้เวลาเดินทางเพียงหนึ่งชั่วโมงถึงชายแดนไทยมาเลเซียที่ด่านสะเดา
จึงได้รับความสนใจจากนักลงทุนไทยและต่างชาติ
มาเลเซีย จีน และญี่ปุ่น
เบื้องต้นแสดงความสนใจเข้ามาลงทุนแล้ว สิบห้าถึงยี่สิบ ราย
ตอนนี้กระแสตอบรับก็ ดีมากนะครับอยู่ในช่วงของการประชาสัมพันธ์โครงการ

แล้วก็ผู้ที่เข้ามาสนใจจองพื้นที่เนี่ยก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ
เมืองยางแห่งนี้จะเน้นอุตสาหกรรมกลางน้ำและปลายน้ำ
แปรรูปวัตถุดิบยางพาราไปสู่ผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่า
และเพิ่มปริมาณความต้องการใช้ยางพารา
โดยออกแบบให้ใช้ระบบสาธารณูปโภคร่วมกัน
ต่อยอดนวัตกรรมเทคโนโลยีและพัฒนาบุคลากร
โดยจะพัฒนาให้เป็นคลัสเตอร์ยางพาราต้นแบบของภาครัฐ
พื้นที่นิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้หากก่อสร้างแล้วเสร็จ
การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยตั้งเป้าหมายค่ะ
จะรองรับโรงงานได้ถึง เจ็ดสิบ แห่ง
ซึ่งจะก่อให้เกิดเม็ดเงินการลงทุนไม่ต่ำกว่า แปดพัน ล้านบาท

การพัฒนานิคมอุตสาหกรรมยางพาราในช่วงระยะก่อสร้าง
ยังช่วยเกิดการจ้างงานในจังหวัดสงขลา สองพัน คนในช่วง สาม ปี
คิดเป็นมูลค่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปี และช่วงระยะดำเนินการจะเกิดมูลค่าการผลิต หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปี การจ้างงาน เจ็ดพัน คน
เกิดการใช้ยางพารา หนึ่งถึงสอง แสนตันต่อปี

นอกจากจะยกระดับราคายางพารา
ขีดความสามารถการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยอย่างยั่งยืนแล้ว
ยังเป็นส่วนสำคัญที่จะผลักดันการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในอนาคต
ณนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน